แผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้กันค่ะ
ญาติผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บคดีฆ่าแล้วฝังในป่าเทือกเขาบรรทัดจังหวัดพัทลุง

และพยายามจะเข้าไปรุมประชาธรรมสองผู้ต้องหาอายุสิบเก้าปี
หลังพันธุ์ตำรวจเอกอเนกศรีคำอ้าย
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยตามจุดต่าง
ของตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นายค่ะ

เราไปดูกันแต่ละจุดเลยจุดแรกมีที่ไหนบ้างคะ
จุดแรกนะคะก็อยู่ที่หน้าวัดลำกะที่ตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์ค่ะ
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผู้ต้องหานัดกับผู้ตาย

รับแฟนสาวของผู้ตายในพื้นที่ตำบลบ้านนา

เป็นกระท่อมกลางป่าเทือกเขาบรรทัศน์
จุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่มีการทำร้ายร่างกายมีการข่มขืน
มีการฆ่าแล้วก็ฝังศพค่ะ

ต้องเดินทางโดยรถยนต์ประมาณ ห้า กิโลเมตร
แล้วก็ต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าอีกสองกิโลเมตรด้วยกัน
ผู้ต้องหาที่ถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เพราะว่าอีกสองคนที่เป็นเยาวชนยังคงถูกควบคุมตัวเอาไว้ที่สถานพินิจจังหวัดพัทลุงค่ะ
นอกจากนี้อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปนะคะว่า
ตำรวจภูทรศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงเนี่ย
สามารถจับนางสาวสิริมาภูพวกวัย ยี่สิบ ปี
ซึ่งก็เป็นสาวธอมตามหมายจับได้
โดยตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นและปิดบังซ่อนเร้นศพค่ะ
ก็ไปตามจับตัวได้ที่กระท่อมภายในสวนยาง
ตำบลนาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรังนะคะ
ผู้ต้องหาคนนี้รับสารภาพ
บอกว่าขอชีวิตแฟนสาวผู้ตายเอาไว้
เพราะว่าก็เคยเป็นเพื่อนกันและเป็นแฟนกันมาก่อน
แต่ระหว่างที่ผู้ต้องหาทั้งสี่คนลงมือสังหารผู้ตาย

เพราะว่าตัวเองรับหน้าที่แค่ซื้อข้าวซื้อน้ำเอาไปให้เท่านั้นเอง
หลังจากนั้นตัวเองก็เดินทางกลับบ้าน
ส่วนแฟนสาวของผู้ตายก็ถูกผู้ต้องหาทั้งสี่คนพาออกไป
ตัวเองก็ไม่คิดว่าเรื่องราวจะบานปลาย
แล้วก็ถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตร้ายแรงแบบนี้ค่ะ
ค่ะสาวธอมคนนี้เนี่ยตามข้อมูลของตำรวจบอกว่า
ทำหน้าที่ส่งอาหารให้กับผู้ต้องหา
เพราะว่าระหว่างหลังจากก่อเหตุฆ่าแฟนนุ่มแล้ว
นำตัวแฟนสาวไปข่มขืนอยู่ในกระท่อมสองวัน
ธอมคนนี้ทำหน้าที่ส่งอาหารให้กับผู้ต้องหา
แล้วก็อยู่ร่วมกับผู้ต้องหาแล้วก็ร่วมกันขุดหลุมช่วยฝังศพด้วย

ณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็ได้รับศพของผู้เสียชีวิตมาจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
เพื่อตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านนาตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
มีกำหนดชาปนกิจวันที่หกกุมภาพันธ์นี้
พร้อมทั้งวิงวอนขอให้ตำรวจทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
และให้ลงโทษประหารชีวิตผู้กระทำความผิด
เนื่องจากเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยม
ด้านนายพรชัยสุขโสมในอำเภอศรีนครินทร์
กำนันผู้ใหญ่บ้านและหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ
แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมถือป้ายประกาศต่อต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ
และเรียกร้องให้มีการยึดหลักสันติวิธีในการแก้ไขปัญหา
แล้วก็ที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งเช้าวันนี้สำหรับกรณีนี้นะคะก็คือเป็นภาพของผู้ต้องหา

ซึ่งผู้ต้องหาหนึ่งในสี่ก็คือเป็นหัวหน้าแก๊งปืนควาย

เสื้อแดงคือสีหน้าของผู้ ต้องหาอืม

คือไม่สลด

ยังไม่ได้มีความรู้สึกผิดในสิ่ง ที่ หลายคนบอกค่ะ พาด หัวเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยค่ะตัวใหญ่เลย ยิ้มระ
ก็เลยเป็นประเด็น หลายคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักยิ่งใน
โลกโซเชียลก็ยิ่งหนักเลยนะคะ ญาติของเหยื่อเสียใจมากนะคะ

ขึ้นทางญาติว่ายังไงบ้างคุณ ทางญาติก็บอกนะคะว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องการคืออยากเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

เรียกว่าทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาอย่างเป็นธรรม
เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการกดดัน
หรือว่ามีใครไปวิ่งเต้นให้คดีนี้ล้มหรือเปล่า
ไปฟังเสียงของญาติผู้เสียชีวิตกันค่ะ
แฟนก็ตายแล้วหลานฉันก็มีอีกอย่างหลานฉันก็ท้องด้วย มาข่มขืนต่อหน้าแฟนมันเลย ฝากด้วยนะคะฝากด้วยค่ะขอให้คดีนี้
ขอให้จับผู้ต้องหาได้ทุกๆคน ไม่มีการที่ว่าจะนั้นพลิกแพลง
ฝากด้วยนะคะเพราะคดีนี้สะเทือนขวัญ
เพราะฉันขึ้นไปที่บนเขาไปดูมันสูงมากเลย
มันพาพยายามพาไปฆ่า ถ้าฝนตกนี่ก็ลงไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ฝากด้วยนะคะฝากหน่วยงานทุกที่เกี่ยวข้อง

ช่วยดำเนินดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับ
เพื่อเอาคนกระทำผิด ที่มาทำกับหลานผม ให้ถึงที่สุด
คือเราเข้าใจเยาวชนก็คือเยาวชนแต่ว่าอยากอยากจะเยาวชนอะ
อยากให้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเยาวชนเนี่ยมีใครบ้าง
ถ้าเยาวชนอย่างเดียวอะ มันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ถึงขนาดนี้
คือเราด้วยดูด้วยศักยภาพของเด็กนะครับ
ก็ฝากไปตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ถ้าสมมุติคือคดีอะ
ถ้าความยุติธรรมไม่ได้ไม่เกิดเต็มที่

ก็จะดำเนินการร้องเรียนให้ถึงที่สุด
ฟังเสียงญาติของเหยื่อแล้ว
สลดใจจริงๆคุณรัช พร สะเทือนใจนะคะ
ก็เป็นเสียงวิงวอนที่ต้องการที่จะขอความเป็นธรรม
ถึงแม้ว่าจะมีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แต่บาดแผลทางจิตใจเนี่ยเยียวยากัน

สะเทือนขวัญสะเทือนใจแล้วก็สะท้อนใจจริงๆ